ในที่สุดก็ได้เวลาสนุกแล้วนะคะ
หลังจากที่งานเทศกาลดนตรีงานนี้ค่ะ

หลายครั้งจริงเลยค่ะสำหรับเทศกาลดนตรี
สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่พลาดไป

เราได้รวบรวมบรรยากาศสนุกมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย

คุณผู้ชมค่ะ
เสียงดนตรีที่ดังกระหึ่มหน้าแดนส์แบบนี้นะคะ

และเขาได้ลงทุนบุกกันไปถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

หนุ่มหล่อขั้นเทพอย่างพี่โดมปกรณ์ลำนะคะ

ไปตามหาพร้อมกับปัดเลยดีกว่าค่ะ

อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ฮ้อนเป็นไฟเจ้า
และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของภาคเหนือด้วยค่ะ
แต่ที่พิเศษสุดนั่นก็คือหัวเรือใหญ่ของงานอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ลำ
ที่เรากำลังตามหาอยู่นั้น ก็พกเพลงมันๆ มาจัดให้คนสายแดนนับหมื่นคน

เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ปัดก็อยู่กับพี่โดมปกรณ์ลำค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้เมื่อกี้โชว์ลีลาแบบจัดเต็มมากเลยพี่
เราเป็นคนที่ชอบชอบดนตรีแบบนี้แล้วเราเองก็เป็นดีเจ
นอกจากอาชีพการเป็นนักแสดงนักร้องนะครับ
ก็ดีเจถือว่าเป็นอาชีพหลักของเราอีกอันหนึ่ง
จนวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะจัดงานแบบนี้เราพร้อมที่จะจัดงาน
แต่ที่ที่เราจัดเนี่ยจริงเรารู้สึกอยากจะจัดงานในที่ที่มันมีคาแรคเตอร์
มันมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง

ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็หลงรักเสน่ห์เมืองนี้อยู่แล้ว
เมืองนี้มีทั้งภูเขามีทั้งเคาน์เจอร์ที่สวยงาม
มันถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ
ความสุขความประทับใจครั้งนี้น่าจะอยู่ในใจของใครหลายคนที่มางาน
ปีหน้าผมเชื่อว่าคนน่าจะเยอะขึ้นน่าจะสนุกขึ้นกว่านี้
ปีหน้าแสดงว่ามีลุ้นที่จะกลับมาที่นี่อีกหรือว่าไปที่ไหน
แน่นอนเราจัดที่นี่แน่นอน
แล้วมีดีเจระดับโลกด้วยโอ้โหมีใครบ้างคะพี่ มีหลาย

ฟังแล้วนะคะคุณผู้ชมปัดอยากจะไปแดนส์ข้างในแล้วล่ะค่ะพี่โดม
ขอบคุณพี่โดมมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนี้ อะงั้นหนูขอตัวไป dance ก่อนแล้วกัน สนุกสนานกันต่อ

ด้วยนะครับ
ฉันนึกว่าตัวเองอยู่ในบรรยากาศค่ะตอนนี้ ตอนนี้อยู่อยู่ที่
แต่เราเหมือนแอปโดมิไนเซอร์อยู่คุณ